เอามาดูยอดสรุปกันหน่อยนะคะที่บอกไป
วันนี้แตะ หนึ่งหมื่น ยอดที่แท้จริงคือ หนึ่งหมื่นห้าสิบสาม รายนะคะ
วันนี้มีสถิติเกี่ยวกับจังหวัดที่มีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้คงที่ ห้าสิบเจ็ด จังหวัด แต่มีเพิ่มมาใหม่ค่ะ
วันนี้แถลงออกมาเป็นห้าสิบแปดนะคะคือหนองบัวลำพูค่ะ
วันนี้เพิ่มขึ้นสองร้อยสิบสองรายติดเชื้อในประเทศหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด
จากการค้นหาเชิงรุก หก เดินทางจากต่างประเทศ สิบเก้า
แบ่งเป็นเข้าสถานกักกันโรค สิบสี่ และที่เหลือ ห้า รายมาจากเมียนมาไม่เข้าสถานกักกันโรคนะคะ
ยอดผู้ป่วยสะสมค่ะแตะหนึ่งหมื่นเรียบร้อย หนึ่งหมื่นห้าสิบสาม ราย
แต่วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะคะ
จังหวัดที่มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นมาใหม่คือหนองบัวลำพูค่ะ
และในช่วงหนึ่งของการแถลงนะคะนายแพทย์ทวีสินเปิดเผยว่ามีรายงานว่าตรวจพบผู้ป่วยจำนวน สี่สิบ ราย โยงสถานที่ฝั่งเมียนมาเป็นแหล่งสถานบันเทิงและการพนัน
รายละเอียดจะมีการสอบสวนโรคและลงในรายละเอียดจากกระทรวงสาธารณสุขต่อไปนะคะ
ระบุว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ รับเคสลักลอบเข้าเมืองจากเมียนมา เจ้าหน้าที่จับได้ล็อตแรก สิบแปด ค่ะ
ในจำนวนนี้ติดเชื้อมาห้าแล้วนะคะ ต้องมารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล มีหนึ่งรายอาการหนักเลยก็คือปอดอักเสบค่ะ
หมอไม่เคยปิดกั้นคนไทยด้วยกัน หากเจ็บป่วยโรงพยาบาลพร้อมดูแล วอนคนไทยที่อยากกลับประเทศให้แจ้งลงทะเบียนมาให้ถูกช่องทาง
ให้ตรวจสอบได้ จะได้วางแผนรับมือโควิด สิบเก้า รัดกุม รบกับโควิดร้อยครั้ง ย่อมต้องชนะแน่ๆ
ทางการรับกลับมาโดยเรียงลำดับจากคนที่มีอาการมากไปถึงน้อย ซึ่งจะมีเรื่องดีกว่าให้ลักลอบเข้ามาเอง เพราะทุกคนก็รู้กันดี แต่พูดมากไม่ได้ว่ามีรอมีรูรั่วอยู่จริง
มีคนข้ามแดนมาอีก สี่สิบ คนค่ะ ติดเชื้อ สิบเจ็ด ซึ่งเรื่องนี้หมอก็รู้ช้ากว่าใคร ทั้งที่หมอเป็นด่านแรกที่ต้องรักษาผู้ป่วย ทำให้หมอต้องใช้ทักษะบริหารจัดการในเวลาอันรวดเร็ว ให้จบให้ผ่านไปได้ด้วยดี
วันก่อนคุณหมอบอกเพิ่มเติมรับเคสหญิงชาวไทยท้องแก่น้ำคร่ำแตกเดินทางจากคาสิโนฝั่งเพื่อนบ้านอยู่นานกว่าเก้าเดือนไม่ได้ข้ามมาไทยเลยจนกระทั่งจะกลับมาคลอดนะคะ
จึงประสานข้ามแดนเป็นกรณีฉุกเฉิน รถพยาบาลก็ออกไปรับ หมอสุสูติผ่าตัดคลอดตามข้อบ่งชี้จนปลอดภัยทั้งแม่และเด็กค่ะ
ส่วนความคืบหน้าอาการของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะคะนายเวียรศักดิ์วิจิตรแสงสีค่ะ
ตอนนี้ยังคงรักษาตัวอยู่ที่สิริราชนะคะนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเปิดเผยว่า
อาการหนึ่งวันที่ผ่านมาของผู้ว่าสมุทรสาครค่ะดีขึ้นมากนอนอยู่ในท่าหงายมาแล้วสองวันนะคะ
ระดับออกซิเจนในเลือดดี การทำงานอวัยอวัยวะต่างๆก็ดี ส่วนการให้อาหารทางสายยางให้เต็มที่เลยตอนนี้
หากอาการคงที่เตรียมถอดเครื่องช่วยหายใจ น่าจะเป็นวันนี้ด้วยนะคะคุณหมอบอกนะคะ
เพื่อให้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ค่อยพยายามหายใจเองค่ะ
ขณะนี้ค่อยลดการให้ยานอนหลับเพื่อให้รู้สึกตัวบางขณะ
เพราะหากให้รู้สึกเต็มตัวก็อาจจะต้านเครื่องช่วยหายใจอาจจะเกิดอาการอาเจียน
หรือมีท่อค้ำคอเป็นสาเหตุที่ต้องค่อยๆลดระดับยานอนหลับนะคะ
เพราะไม่มีการวัดระดับประมาณไวรัสในกระแสเลือด
เชื่อว่าระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายจะเริ่มจัดการกับไวรัส
ตามกลไกของธรรมชาติได้
ส่วนภรรยาของผู้ว่านะคะตอนนี้อาการดีขึ้นเช่นกันค่ะ
แต่ว่ายังคงอยู่ในโรงพยาบาลลักษณะคล้ายการกักตัวนะคะ
เพิ่มเติมอีกสิบสี่วันค่ะ
เรื่องของแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามา
คือประเทศไทยเรามันมีช่องทางธรรมชาติเยอะแล้ว
ก็มีคนขบวนการในการที่จะลักลอบพาเข้ามาเยอะด้วย
ล่าสุดเนี่ยก็ต้องตั้งด่านคัดกรองกันทุกพื้นที่นะคะ
แต่ก็ยังคงพบว่ามีการลักลอบ
นำแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเนี่ยเข้ามา

สามารถจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวกัมพูชาได้รวม เจ็ด คน
มีคนไทยเป็นคนนำพามาจากจังหวัดปัตตานี
แล้วก็กำลังไปที่กรุงเทพด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดประจวบคิริขันก็คือ

เก้า ที่แยกหนองปริกตำบลไทรทองอำเภอบางสะพานน้อย
เขตติดต่อกับอำเภอประทิวจังหวัดชุมพรค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ประจำด่านเขาได้เรียกรถตู้รับจ้างทะเบียนสมุทรสาคร

จนตรวจพบแรงงานต่างด้าวชายห้าคนหญิงสองคน
ทั้งหมดสัญชาติกัมพูชารวมเจ็ดคนนะคะ
ก็มีหนังสือเดินทางถูกต้องสี่คนแต่ไม่มีอีกสามคน
ชาวไทยอีกสองคนคือคนขับคือนายพลชัยพัฒวัฒนการ

คนขับรถก็สารภาพบอกว่ารับแรงงานต่างด้าวมาจากปัตตานีมุ่งหน้าไปกรุงเทพ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็เลยตรวจเก็บเนื้อเยื่อบุคคลทั้งหมด

แล้วก็ประสานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองมาดำเนินคดีนะคะ ส่วนที่จังหวัดแพร่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภสองตั้งด่านบริเวณด่านนางฟ้าห้าแยกถนนสายสองงาวตำบลทุ่งน้าวอำเภอสองจังหวัดแพร่ก็พบ รถเก๋งสองคันขับตามกันมานะคะก็เลยดำเนินการตรวจค้นพบว่าเป็นบุคคลต่างด้าวสัญชาติเวียดนามเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทย
โดยไม่ได้รับอนุญาตผู้ต้องหาทั้งสี่คนให้การว่าเดินทางมาจากเวียดนามผ่านลาว
แล้วก็เดินทางมาทางเรือจากฝั่งลาวหลบหนีเข้าไทยที่นครพนม
จากนั้นอยู่ในไทยนะคะทั้งที่ชัยภูมิขอนแก่นมานานถึงเจ็ดเดือนแล้ว
โดยทำอาชีพตระเวนขายเต็นท์ผ้าใบและซื้อผลไม้นำไปขายส่งให้กับพ่อค้าที่กรุงเทพค่ะ
ตำรวจเนี่ยบอกว่าไม่เชื่อว่าข้อเท็จจริงจะเป็นไปตามคำให้การยังสงสัยในพฤติการอยู่นะคะ
ก็เลยควบคุมตัวไว้ เบื้องต้นก็นำตัวไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลแต่รอผลอยู่ค่ะ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องที่พบชาวโรฮิงญาหลบหนีเข้าเมือง สิบเก้า คน และไปพักที่บ้านเช่าย่านดอนเมืองนั้นนะคะ
ล่าสุดพนักงานสอบสวนสนดอนเมืองนำตัวนางระไมชัยมาหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับ
ความผิดฐานร่วมกันให้คนต่างด้าวเข้าพักอาศัยซ่อนเร้น หรือช่วยด้วยประการใด
ฝากขังผลัดแรกหลังใกล้เวลาควบคุมตัวครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ ระหว่างที่นำตัวนางละไมไปฝากขัง
เจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มงวดในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
นำผู้ต้องหาขึ้นรถที่ใช้ในการสนับสนุนภารกิจส่งกลับโควิด สิบเก้า แค่คนเดียว
พอมาถึงสารอาญาก็ประสานเจ้าหน้าที่ในการนำส่งฝากขังโดยไม่นำผู้ต้องหาลงจากรถค่ะ
ทั้งนี้มีนายประกันมาเตรียมยื่นหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราวนางละไม
เตรียมเงินสดจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เพื่อวางเป็นหลักทรัพย์
ซึ่งศาลก็อยู่ระหว่างการพิจารณาคำร้องขอฝากขังชั่วคราวด้วยนะคะ